ดูความกังวลของพ่อเมืองลำปางบ้างดีกว่า
ตอนนี้ต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด่วนเลย
หลังจากที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกแล้วนะคะ
และอาจจะมีมากกว่าหนึ่งรายด้วย
คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นแล้วก็ไปทั่วเลย

เพราะฉะนั้นก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า
ต่อไปอาจจะต้องมีการสั่งปิดพื้นที่ของอำเภองาวหรือเปล่านะคะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ในฐานะเป็นประธานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำปางเร่งด่วน
หลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางแล้ว
และอาจจะต้องมีมาตรการขั้นล็อกดาวน์หมู่บ้านมาด้วยนะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางบอกว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่
ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไป
โดยเฉพาะการคัดกรองมาตรการที่อาจจะต้องมีเพิ่มเติมมากขึ้น
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดลำปางเองก็ออกประกาศของจังหวัด
ร่วมกับการใช้พระราชกา อ่า พระราชกำหนดฉุกเฉินไปแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่สกลนคร
ค่ะนายมนศิษย์ภัยศาลธนวัฒน์
ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็เรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรค

กลับมาจากทำงานที่หาดป่าตองที่ภูเก็ตเมื่อยี่สิบมีนาคม
แล้วไปอาศัยอยู่กับครอบครัวในสวนยางห่างจากหมู่บ้าน สาม กิโลเมตร

ทั้งหมดเนี่ยรวมกันที่อาศัยอยู่ด้วยกันมีห้าชีวิตค่ะ
คือลูกชายวัยห้าขวบพ่อแม่แล้วก็ยาย
ซึ่งก็กักตัวอยู่ในบ้านจนครบกำหนด สิบสี่ วัน
ทีนี้พอมาถึงวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
หญิงคนนี้เริ่มมีอาการแสบคอแต่ไม่มีไข้

ก็ไปโรงพยาบาลเมื่อวันที่สามเมษายน
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เข้าสอบสวนโรคโดยละเอียด
และฉีดพ่นฆ่าเชื้อในสวนยางสองรอบ
ร้านค้าในชุมชนอีกสองรอบ
ซึ่งเบื้องต้นก็ต้องสั่งปิดหมู่บ้านไปแล้ว
และขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางไปทำงานที่อื่น
ถ้าต้องการกลับมาให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เพื่อเข้ารับการกักตัวและมีการคัดกรอง

เพราะอย่างกรณีของหญิงคนนี้คือเธอกักตัวจริง

ทีนี้คนในบ้านก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดด้วยนะคะ